ทีนี้มาดูการขายสินค้าแบรนด์เนมแบบผิดกฎหมายกันหน่อย
เป็นสินค้าแบรนด์เนมแบบไม่เสียภาษีแบบถูกต้องอะนะ
แต่ก่อนเนี่ยตำรวจบอกว่าก็จะมักใช้วิธีการ
คือเหมือนไปเที่ยวและหิ้วมาแอบหิ้วถือกันมาอะไรแบบนี้
แต่เดี๋ยวนี้สุรกากรเขาเข้มเขาเข้มงวดมาก
เขาเลยเปลี่ยนวิธีเหมือน ส่งทางปรายศนีย์กันมา ค่ะ
สุดท้ายตำรวจเขาก็เลยไปตรวจค้น

ทั้งกระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋าเนี่ยเป็นพันๆใบเลยนะคะ
ตำรวจเขาบอกว่าคือแต่ก่อนเนี่ยคนจะชอบฮิ้วเข้ามา
เดี๋ยวนี้เขาส่งปรายศนีย์กันมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ร้านนี้เนี่ยเขาวางขายอยู่เต็มเลยค่ะคุณผู้ชม

นี่ค่ะก็เป็นสินค้าที่ไม่มีใบสำแดง
เสียภาษีนำเข้าตามเงื่อนไขของกรมศุลกากร
พลตำรวจรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
บอกว่าประชาชนร้องเรียนไปว่ามีร้านร้านนี้เนี่ยเขาขายของแบรนด์เนมกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องสำอางขายของแบบเลี่ยงภาษี
ตำรวจก็เลยไปตรวจค้นปรากฏว่าก็เจออย่างที่เห็นโอ้โหแอร์เมส
นั่นสิ มันไม่ได้เอามาง่ายนะจากต่างประเทศเนี่ยยี่ห้อนี้เนี่ย
แล้วคุณลองดูจำนวนมัน โอ้โหนี่นึกว่าเป็นช็อปเลยมั้ง มันใหญ่มากแล้วมีทุกสีทุกรุ่นเลยเหรอ?

คือตำรวจเขาบอกว่ากลยุทธ์เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ฮิ้วเข้ามาแล้วไง
เขาส่ง ไปรษณีย์กันมาอืม
ก็จะมีเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าสตังค์เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางเครื่องประดับ

ด่านสุรกากรเขาเข้มงวดมากที่สนามบินเดี๋ยวนี้นะ

ผู้บังคับการตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยเตือนเลยนะคะ
ใครมีสินค้าแบรนด์เนมหนีภาษีแบบนี้เนี่ยต้องระวัง
อยากจะให้คนคำนึงถึงความมั่นคงด้านเศรษฐกิจของประเทศ
คือพอนำของเข้ามาคุณไม่เสียภาษี
ยังไงล่ะ มันผิดกฎหมายอืม
คือจริงแล้วมันต้องเสียภาษีมันเป็นรายได้ของประเทศเรื่องของภาษี

แล้วก็อาจจะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย

ภาษีเนี่ยมันแพงกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ
แล้วก็สินค้าต่างเหล่านี้ก็ต้องถูกยึดด้วยกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยนะคุณผู้ชม

ที่ฉันเคยแอบถามคืออยากเห็นเขาถือกันนะ

ราคาดีมากเลยค่ะคุณมิ้ว
เป็นกระเป๋าราคาดีเนี่ยไม่แพงเลย

ราคาดีคุณมิ้วไม่แพงเลยเนี่ยถูก

ถ้าหนังไม่จราเข้นะมือสองนะก็สี่ห้าแสน

แล้วนี่เขามีครบทุกสีจริงนะเมื่อสักครู่นี้ที่หลายถ่ายไล่ไป

เราเข้าใจนะว่าทุกคนก็อยาก
ชื่นชอบอยากได้ในราคาที่มันก็ย่อมเยาว์
คือถ้าไม่เป็นไรถ้าคุณรวยมากร้อยล้านพันล้านคุณซื้อไม่เป็นไรนะ
แต่อย่างเราเนี่ยซื้อไม่ลงจริง